ปี หกสิบ ซ้ำรอยไหมกับปี ห้าสี่ ผู้เชี่ยวชาญเขาว่าไงครับ
ค่ะ คืออาจารย์รอยนจิตดอนเนี่ยนะคะบอกว่า
สถานการณ์น้ำท่วมปีนี้ไม่น่ากังวลมากนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญค่ะน้ำท่วมปีนี้คล้ายๆกับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ
นั่นก็คือเป็นเพราะว่ามีปัจจัยอื่นเข้ามา
เกี่ยวข้องกลายเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติ
ฟังเสียงอาจารย์รอยนจิตดอนพูดถึงเรื่องนี้ค่ะ
เราพบว่าฝนเนี่ยเบากว่าที่เราคิด

ฝนก็ตกไม่ถึง ห้าสิบ มิลลิเมตร
ในพื้นที่ระนอง ในพื้นที่นครศรีธรรมราช
อันที่สองพายุที่กำลังก่อตัวที่แหลมยวนเนี่ย
ก็ปรากฏว่าสลายตัวแล้ว นะ
ครับ เพราะฉะนั้นสถานการณ์น่าจะดีขึ้นแน่นอนมีฝนกลับมาอีกรอบหนึ่ง

พอเราทราบว่าจะมีฝนเข้าเนี่ย
ทางส่วนราชการทั้งกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรก็เร่งระบาย
อย่างเช่นสุราษฎร์ก็เร่งที่ตาปี
นะครับแน่นอนนครศรีธรรมราชก็เร่งที่จะอวด
แล้วก็ ที่สงขลาที่ พัทลุงก็ไปเร่งที่ทะเลหลวง
ฝนเนี่ยตกหนักมากๆนะคร
วันที่หนึ่งถึงวันที่แปดธันวารวมกับอาทิตย์แรกของเดือนมกรา
อย่างในพื้นที่นครศรีธรรมราชเนี่ยตกตั้ง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ามิลน่ะ ตก
ฝนตกเนี่ย เฉลี่ยถึงขนาด หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ามิลลิเมตรนี่สูงมากๆครับ
มันลำบาก อันที่หนึ่งต้องยอมรับก่อนว่าเป็นภัยพิบัติ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ น้ำท่วมภาคใต้นะ แต่ท่วมเดือนมีนาเมษา
ฝนที่ตกรวมกัน คือธันวา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บวกกับมกรา สองพัน
มากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เฉพาะในภาคใต้นะครับ
ซึ่งอันนี้ก็สอดรับกับ
ทะเล นะฮะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็เกิดสถานการณ์คล้ายๆอย่างนี้
เพราะว่าปลายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ซึ่งค่าของอุณหภูมิในมหาสมุทรเนี่ย
คล้ายกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยก็เกิดพายุที่ภาคใต้สองครั้ง
ในเดือนพฤศจิกากับเดือนธันวา
ฝนขนาดนี้เนี่ยโอกาสจะแก้แบบให้หายไปเลย
ไม่มีปัญหาอีกเลยเนี่ยคงยาก นะครับแต่จะบรรเทาได้อย่างไร
ก็อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีพูด
ถ้าเราลงไปหาข้อมูล นะครับให้ชัดเจนว่าตรงไหน
มันขวางทางน้ำจะระบายอย่างไร
หรือจะเก็บได้ยิ่งดีใหญ่